คุณผู้ชมฮะไปดูคลิปเหตุการณ์นี้นะครับ

แล้วก็เดินข้ามถนนไปหน้าตาเฉยเลย

เพราะว่ารถจักรยานยนต์เขาต้องหลบกันคุณ

จนรถจักรยานยนต์ล้มนะฮะ

นี่แหละครับจะข้ามถนน

บนถนนก็มีรถรถเยอะด้วย
ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์ที่เขาวิ่ง

ตัวเองเดินลงถนน

เออนั่นสิครับเหตุนี้นะฮะ
ทำให้รถจักรยานยนต์ที่ขับมาเนี่ย
คือเขาก็ไปเกี่ยวเธอนิดนึงนะครับ
แล้วก็มาเกี่ยวกันเองจนล้มแบบนี้นะครับ

ก็เกิดขึ้นเวลาประมาณสักเก้าโมงยี่สิบ

บนถนนศรีปราตำบลท่าวังอำเภอเมือง
หญิงสาวคนนี้อายุสักประมาณสามสิบปีนะฮะ

คันมาทางนี้อีกคันหนึ่งขับสวนอยู่นะครับ

แล้วก็เสียหลักล้มไปเกี่ยวรถจักรยานยนต์คันอื่น

คือคุณเขาหันมามองคนที่ล้มนะ

พวกเธอเป็นอะไรอะเกิดอะไรขึ้น

นั่นสิฮะอันนี้เป็นคลิปที่เขาเอามา

เป็นการเตือนภัยบนท้องถนนเนี่ยแหละฮะ

แล้วก็จะข้ามถนนดูซ้ายดูขวา

ข้ามเฉยเลย จริงคือเวลาจะข้ามถนนนี้ต้องมีสตินะ

ก้มหน้าก้มตาเล่นมือถือด้วยแต่อยู่ก็เหม่อตรงไปเลยอย่างนี้